มาร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เมื่อสองวันก่อนผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขที่
เลขที่ออก สามแปดแปด ขออภัย สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด นะคะ
ต่อเนื่องเลยนะคะไปแสดงความยินดีกับคนชัยภูมิหน่อยนะคะ
สาวชายภูมิสองแม่ลูกค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่ชื่อว่านางพร้อมนินใหม่อายุ

ปี คุณแม่ครับ ผมเรียกคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไป
ส่วนคุณลูกชื่อว่านางพรนิพาหวังช่วยกลางอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นสองแม่ลูกเนี่ยคุณผู้ชมดีอกดีใจแบบนี้นะคะ
ถือลอตเตอรี่คนละใบก็รับกันไปคนละหกล้านบาทนะคะ

เมื่อวันศุกร์สิบสามกันยายนมันตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ

ก็ไปทำบุญที่วัดตามปกติ

ฝันเห็นผู้ชายแก่มาบอกให้ซื้อเลขเบิ้ล
พอรุ่งเช้าวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายน

แล้วก็เห็นมีเลขแปดแปดก็คือชอบ
ดวงคนจะถูกถ้าที่ฉันเห็นเลขแปลกดิฉันคงไม่ซื้อ

หรือไม่เลขเบิ้ลก็อาจจะถูกยากไม่ซื้อดีกว่า

ปรากฏว่าพอผลรางวัลออก
โอ้โหคุณค่ะตอนแรกยายบอกว่าหวังแค่เลขท้ายสองตัวเท่านั้นแหละค่ะ
แต่คุณยายถูกรางวัลที่หนึ่งตะโกนสิคะลั่นบ้านเลยดีใจค่ะ
พร้อมกับลูกสาวก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักแก้งเคราะห์แบบนี้นะคะชัยภูมิ อ่า
เราก็ถามต่อคุณยายเงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ยายก็บอกว่าใช้หนี้ส่วนเงินที่เหลือก็จะเอาไปไว้
ใช้วางแผนครอบครัวต่างเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งคนค่ะ
คุณผู้ชมที่เชียงรายนะคะอำเภอผ่านนี่ค่ะโฉมหน้าผู้โชคดี
นางสุรีรัฐฝันพรมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเป็ด
ตำบลมะเข็ดนะคะก็นำสลากลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นโรงพักเลยค่ะ
พักแม่อ้อนะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
คุณสุริรัตน์เล่าให้ฟังบอกว่าสามีนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่บ้าน
มีคนมาขายลอตเตอรี่ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาก็เลยซื้อไป
ชื่อว่านางนางเชื้อเมืองพานอายุ แปดสิบ ปี ก็ขอแบ่งซื้อสลากมาด้วย
ซื้อไปหนึ่งใบสามีซื้อมาปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั้งคู่
เงินที่ได้เนี่ยก็จะนำมาใช้หนี้แล้วก็รักษาสามีที่เป็นอำมพลึกอยู่นะคะ
คือยายนางเนี่ยเล่าบอกว่าตอนแรกจะซื้อเลขทะเบียนรถ
ครับ อ่าฮะ ยายนางเนี่ยคือคนแรกที่ซื้อนะ แต่ไม่มีคนขายก็เลยยื่นเนี่ยเลขนี้ให้
สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด แต่มีเงินแค่ร้อยเดียวก็เลยบอกว่าเอามาใบเดียวแล้วกัน
ก็เลยถูกนะฮะใบหนึ่งเป็นของยายนาง
ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นของสามีของนางสุรีรัฐนะ
ก็ถูกกันไปค่ะคนละใบหกล้านบาทหน่อค่ะ